คุณผู้ชมคะวันนี้วันที่ ยี่สิบ กันยา

ปีแล้วเมื่อวานนี้เขาก็มีการทำบุญไป
แต่ทีนี้ค่ะพอเห็นคุณอุ้งอิ๊งไป

ก็อยากถามถึงอาการของคุณพ่อ

คุณทักษิณหลังจากที่เข้าโรงพยาบาลไป
ถ้าเกิด ยี่สิบสาม นะ ยี่สิบสาม สิงหา

หลังจากที่คุณพ่อถูกนำตัวส่งเข้าโรงพยาบาลตำรวจตั้งแต่ ยี่สิบสาม สิงหาเนี่ย

คุณพ่อได้รับการผ่าตัดตอนนี้อยู่ระหว่างพักฟื้นนะคะ
ส่วนเรื่องโรคความดันอันนี้มันแล้วแต่วันเลย
บางวันก็ดีบางวันก็ไม่ค่อยจะดี

คุณพ่อจะออกจากโรงพยาบาลตำรวจเมื่อไหร่

ว่าตัวอิ๊งเองก็ยังไม่ทราบว่าจะต้องอยู่นานขนาดไหน
แต่ก็ยอมรับว่าได้ศึกษากฎหมายเรื่องของการขอพักโทษแล้ว
ว่าทำอะไรได้บ้างเพื่อให้คุณพ่อ
ได้มาพักรักษาตัวที่บ้านต้องขอดูความเหมาะสมอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็ยืนยันว่าในเรื่องของคดีความไม่มีอะไรค้างแล้ว
หลังจากที่รับพระราชทานอภัยโทษก็เหลือโทษเพียงหนึ่งปีเท่านั้นนะคะ
ขณะที่พลตำรวจโทโสพลรัฐสิงหาจารุ
นายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจก็ยืนยันค่ะ
ว่านายทักษิณเข้ารับการผ่าตัดจริงเมื่ออาทิตย์ก่อน
แต่ไม่ได้บอกสาเหตุหลักที่ต้องผ่าตัดตอบเพียงว่ามาจากหลายอาการ
ถามว่าตอนนี้เป็นยังไงตอนนี้อยู่ในเกณฑ์ปลอดภัยแล้ว
อาการก็ดีขึ้นตามลำดับนะคะ
ซึ่งอาการป่วยของนายทักษิณเนี่ยนายสิทธิสุธีวงศ์
รองอธิบดีกรมราชธรรมในฐานะโฆษกประจำกรมราชธรรม
เคยให้ข้อมูลรายงานประวัติการรักษาที่ต่างประเทศ
ว่านายทักษิณมีโรคประจำตัวหลายโรค
กล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดโรคความดันโลหิตสูง
พังผืดในปอดกระดูกสันหลังเสื่อมแล้วก็เรื่องของโรคหัวใจด้วยนะคะ